สีสันข่าวเช้าไทยรัฐพี่ทิเป้มารออยู่แล้วนะครับ
สวัสดีอีกครั้งครับ ครับครับผมมันแน่นอนครับผม สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้วันศุกร์นะครับขอให้มีความสุขด้วยนะครับ
เรื่องตัวเลขก็ลุ้นและก็นิดนึงนะครับ
เข้าสู่เนื้อหาดีกว่าครับผมเรื่องราวข่าวสารต่อไปนี้นะครับ
เหมาะสำหรับคนที่สะสมของเก่า
สะสมแบบไหนนะครับและน่ารักยังไงครับ
เชิญติดตามคลิปนี้กันได้เลยครับ
คนอย่างผมนะชอบสะสมของเก่า
อย่างรถเวสป้านี่นะชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยครับ
อย่างคันนี้นะครับผมได้มาเลือดตา

เออเพราะว่ามันเป็นเวสป้าผสมกับจักรยานนั่นเองครับ

ค่อยวาดเริ่มต้นวาดเป็นตะเกียงที่ขา
แหม นี่มันตะเกียงวิเศษนี่นะ
โอ้โห วาดไปเรื่อยครับ
แล้วก็มาเติมหน้าที่หน้าก็เต็มแต้งเข้าไป
รอบตัวที่คอและที่แขนครับ

เป็นอาลาดินกับยักษ์ใหญ่ในตะเกียงวิเศษจ้า
แม่ สมองยอดเยี่ยมคิดสร้างสรรค์จริงๆ

เรื่องเต้นรำนี่นะผมบ่ยั่นอยู่แล้ว
ยิ่งเจอนางรำสวยๆผมก็ไม่กลัว
เอ้าเพลงมาลุยเลยน้อง

แหม มีความสุขจังเลย
นี่คือควันหลงงานกวนข้าวทิพย์
ที่วัดป้อมรามันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ

หรือพระอาจารย์แดงแห่งวัดป้อมรามัน
เกจิชื่อดังเจ้าของฉายานิ้วมหามงคล
ก็ได้จัดพิธีกวนข้าวทิพย์หรือว่ามัธุปายาต
โดยมีศิลปินดารามาร่วมงานอาทิตย์ตู้ดิเรกสุรชัยสมบัติเจริญ
ก็เพิ่งเห็นการกวนข้าวทิพย์แบบโบราณแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม
ที่สำคัญหางเครื่องที่มาเต้นในงาน
อายุรวมกันนับพันปี แต่เต้นทีเหมือนสาวสิบหกเลยครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ